คู่รักร่วมเพศนะฮะพากันจูบดูดดื่มนะฮะเย้ยร้านขายของนะฮะ
หลังเชิญคู่เกย์ออกจากร้านเพราะว่าจับมือกัน

เว็บไซต์เมโทรเนี่ยเผยภาพการจูบดูดดื่มนะฮะ
ของคู่รักร่วมเพศทั้งหญิงชายรวมกันนะครับ

ไปจุมพิษประกบปากกันอยู่ในร้านขายของแห่งหนึ่งนะฮะ
ในเมืองแฮกนี่ประเทศอังกฤษนะฮะ

พร้อมกับเย้ยทางร้านไปไกลนะครับ
หลังจากที่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้นะครับ

โทมัสและโจชัวร์นะฮะ
เขาถูกยามที่ร้านแห่งนี้เนี่ย

เพราะมีลูกค้าผู้หญิงรายหนึ่งมาร้องเรียนว่า

ที่เห็นชายหนุ่มคู่นี้เดินจุงมือกัน

แค่จูงมือกันรับไม่ได้ก็เลยเดินไปบอกยาม

หลังจากนั้น นี่นะฮะ ก็เลยแบบ

เชอโบโน่มาก

มีทั้งคู่รักชายกับชายหญิงกับหญิงเนี่ยนะฮะ

ก็มาร่วมจูบกันด้วยพร้อมเพื่อนชาวสีม่วงด้วยกันนะฮะ
พร้อมเผยว่ารู้สึกตื้นตันมากที่คนในชุมชนเนี่ยนะฮะ
ซึ่งยังมีชาวรักร่วมเพศอีกมากมายที่ไม่กล้าเดินจูงมือกันในที่สาธารณะ

สงสัยจังเลยว่าอันนี้คือคนที่เขาไม่ชอบ
เพราะว่าเพราะรู้สึกว่ามันยังไงอะพี่อย่างนี้
เขาเป็นคนแบบสมัยโบราณไงผิดทางศาสนาด้วยไงเข้าใจไหมล่ะเขาบอกอุ๊ยไม่ได้

พี่ก็ไม่ชอบ No, no.